มีโอกาสไปที่วัดดอนใหญ่จังหวัดปฐุมธานี
อย่าลืมไปแวะเวียนขอโชคขอลาบกับทาเวสวรรณที่นี่ค่ะ
ผมจะมาแนะนำสถานที่ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ
เรียกว่าใครๆก็ถามหาวัดดอนใหญ่
เพราะเฮงดังปังรวยกันต่อเนื่อง

นี่ครับห้าใบถ้วน
เมื่อเรามาถึงแล้วสามารถเลือกชุดบูชาสักการะได้ตามกำลัง

นำผ้าสีแดงที่ได้มาเขียนคำอธิษฐานขอพร
โดยให้เน้นเขียนเพียงข้อเดียวที่อยากจะขอ
ถ้าหากว่าใครอยากฝากดวงตัวเองให้พ่อท้าวเวสสุวรรณคุ้มครอง
ก็ให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดลงไปด้วยครับ
จุดธูปแดงเก้าดอก ถ้ามีน้ำแดงก็ให้เปิดฝาขวดออกด้วย
อธิษฐานแล้วไปปักธูปให้เรียบร้อย
นำผ้าสามสีผูกที่กระบองท้าวเวสสุวรรณองค์ใดก็ได้
ส่วนผ้าแดงเขียนคำอธิษฐานให้นำมาผูกที่กระบองท้าวเวสสุวรรณ
องค์นั่งชี้นิ้วประทานพรครับ ระหว่างผูกผ้าให้กลั้นหายใจ
ระลึกถึงคำอธิษฐานขอพร และผูกผ้าให้แน่นๆ
ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ มาไหว้ท่านแล้วต้องไม่พลาด
ให้ขอพรท่านโดยนำศีรษะโน้มไปแตะที่นิ้วชี้ขององค์ท่าน
แล้วอธิษฐานขอพรสิ่งที่อยากได้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับวิธีการนะคะก็คือเข้าไปติดตามกันต่อได้ที่ Facebook สถานีความเชื่อมูสเตชันนะคะมูสเตชันวันนี้ขอบคุณ ค่ะ อย่า เพิ่ง อ้าว อะ สวัสดีครับพวกเราและชาวคณะขอ ลาไปก่อน อะไรอะน้องใบตองเล่าข่าวก่อนสิ ก็เขาเล่าไปหมดแล้ว อะงั้นเกร็ด
อันนี้คือวัดดอนใหญ่ครอง๘อลำรุกกาจังหวัดประทุมธานี
คุณพี่คนนี้เขาพาไปไหว้องค์ท้าเวสวรรณ
ซึ่งก็โด่งดังมากเลยตอนนี้นะคะแถวย่านลำลูกกาเนี่ยนะ
ใครที่มากราบไหว้ที่นี่เขาว่ากันว่าเห็งปังปังกันต่อเนื่อง
พี่เขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกรางวัลมา
หลังจากที่แบบว่าโอ้โหเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันมานานใช่ไหม
ทีนี้พอเขาไปขอโชคขอลาบที่นี่
เขาถูกลอตเตอรี่ในงวดที่ผ่านมาห้าใบ
ห้าใบ เขาไม่ได้ถูกแค่งวดเดียวนะ
ถูกติดกันมาสองงวดแล้วนะคุณ
เขาก็เลยเดินทางมาแก้บนชุดใหญ่แบบนี้นะคะ
เคล็ดลับในการกราบไหว้บูชาท้าเวสุวรรณที่วัดดอนใหญ่
ก็คือเมื่อซื้อเครื่องสักการะบูชามาแล้ว

ให้เขียนคำอธิษฐานขอพรเพียงแค่หนึ่งข้อเท่านั้น

พอเสร็จเรียบร้อยจุดทูปเก้าดอกถวายสิ่งของบนโต๊ะ
แล้วมากราบไห้ตั้งจิตอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง
จากนั้นก็ไปปักทูบพร้อมกับผูกผ้าสามสีที่กระบอง
เห็นไหมคะส่วนผ้าแดงผ้าแดงอันนี้ผ้าสามสีนะ
ผ้าแดงเมื่อกี้ก็คือไปผูกที่กระบองท้าเวสวรรณ
ที่นั่งชี้นิ้วประธานพรองค์นี้

และห้ามพลาดที่จะนำศีรษะของเรา
จะหลดแตะที่นิ้วชี้ของท่าน

นี่เป็นเคล็ดลับในการขอพรองค์ท้าเวสวรรณที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้
ใครอยากจะไปวัดดอนใหญ่แห่งนี้นะคะ
เขาเปิดทุกวันเจ็ดโมงไปจนถึงสี่ทุ่มเลย